สนคันนายาวนะครับไปดำเนินคดีที่สพพรมคิรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อไปดำเนินคดีเรื่องของข้อหายิงปืนขึ้นฟ้านั่นเองนะครับ
ตอนนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงใสรายงานสดทางโทรศัพท์มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ค่ะผ่านมาเกือบสิบชั่วโมงแล้วนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงติดตามขบวนรถตู้ของตำรวจสภ.พรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหลังไปรับตัวนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซออกเดินทางจากสน.คันนายาวไปยังสภ.พรหมคีรีเพื่อส่งตัวดำเนินคดีหลังก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าหลังแสดง
ล่าสุดขณะนี้ค่ะเดินทางเข้าสู่พื้น
ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานีค่ะ
หลังจากเดินทางมาจากสนคันนายาเมื่อเวลา
ประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
โดยตลอดเส้นทางค่ะที่ทีมข่าวพยายามขับรถติดตาม
นะคะก็สังเกตเห็นค่ะรถตู้ของเสก
โซที่นั่งมานะคะก็ได้จอดพักรถสองถึงสามครั้งค่ะ
แต่ว่าที่จอดพักหลักหลักนะคะก็คือภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
บริเวณทางผ่านมาจากพื้นที่พระรามสองนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้หยุดพักรถที่จังหวัดประจวบคิริคันค่ะ

ซึ่งขบวนรถตู้ก็มีสองคันค่ะ
คันแรกก็เป็นรถของสพพรมคิรีค่ะที่มี
พันธุ์ตำรวจเอกรังสรรสุขเกื้อผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีชุดสืบสวนอีกห้านายรวมถึงนายเสกโลโซแล้วก็แฟนสาวอยู่ภายในรถ
ส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็นรถตำรวจที่ติดตามมาค่ะ
ซึ่งสภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะอำนวยนะคะ
แม้ว่าบางช่วงบางตอนจะมีฝนตกลงมาค่ะ
ในช่วงรอยต่อจังหวัดประจวบกับชุมพร
แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางค่ะ
ส่วนตลอดระยะทางนะคะก็มีการจราจรหนาแน่นบ้างบางช่วง
สามารถทำเวลาได้ค่ะคาดว่า
จะนำตัว เสกโลโซถึงที่สภ.พรหมคีรีประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ ครับ
คุณวัชรีครับระหว่างที่รถตู้ที่คุมตัวคุณเสกนั้นแวะพักปั๊มน้ำมัน
พอจะเห็นภาพไหมครับว่าได้ให้คุณเสกลงไปเข้าห้องน้ำห้องท่าบ้างหรือเปล่าฮะ
อันนี้ทีมข่าวรออยู่ในรถนะคะเพราะว่าไม่ไม่กล้าที่จะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ว่าที่สังเกตเห็นก็คือมีเจ้าหน้าที่ลงจากรถมาค่ะ
ครับ นอกจากรถตู้สองคันนี้แล้วมีคันอื่นๆตามประกบหรือว่ามีรถของตำรวจที่รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะก็มีแค่รถสองคันค่ะแล้วก็ญาติก็มีแค่แฟนสาวคนเดียวค่ะ
แล้วก็ทีมข่าวก็ได้โทรไปสอบถาม ญาตินะคะของคุณเสกโลโซก็บอกว่าไม่สามารถติดต่อแฟนสาวได้เพราะว่าโทรศัพท์พังไปค่ะ ครับ
จากจุดที่รายงานจนไปถึงที่พรมคิรีซึ่งน่าจะอีกสักประมาณสักหกโมงเย็นจะถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอีกสักประมาณหกโมงเย็นนะคะแต่ว่าช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
เส้นทางค่อนข้างที่จะ ลำบากอะค่ะเพราะว่า มีรถที่จะสัญจรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่มค่ะ ครับ
คือตามติดติดกันแบบนั้นคือถ้าคุณเสกถึงทีมข่าวเราก็ถึงด้วย
ถูกต้องแต่ไม่กล้าเข้าไปที่จะไปสังเกตการณ์อะไรใกล้ชิดมาก
เพราะว่าเป็นการทำงานของทางตำรวจเองนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าเมื่อถึงแล้ว

ในช่วงของข่าวพระค่ำไทยรัฐนิวส์โชว์ของเรานะครับ